พาไปดูภารกิจของหมอปลา มีคุณลูกคนหนึ่งบอกหมอปลามาช่วยทีแม่อาการไม่ดีเลย เป็นยังไงไปดูกันหน่อยนะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องทยอยเล่าให้ฟังมันมีที่มาที่ไปนี่คือคนลูกนะ
นายนัทพลพันธวีอายุสามสิบปีเขาเอาคลิปเหตุการณ์ที่แม่ของเขาที่ชื่อนางสุภาพสาพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี
เอามาให้ผู้สื่อข่าวดูคลิปเนี่ยเป็นแบบนี้ คุณแม่กลิ้งไปกลิ้งมาคือในคลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงแต่ในช่วงเวลานั้นนี่คุณแม่กรีดร้องนะ
ลูกหลานตกอกตกใจต้องตื่นมาแบบนี้ตื่นมาตอนไหน

ค่อยเดินไปยังที่นอนอันนี้ดูแล้วอาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะมันเป็นอาการปกติหรือเปล่า
บางคนก็เคยละเมอแบบนี้ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าไม่ปกติแล้ว
เพราะว่าอะไรเหมือนกับว่ามีอาการประหลาดร่วมด้วย
หลังจากไปช่วยงานบุญที่วัดสี่เหลี่ยมในอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละนี่อาการเป็นอย่างนี้กลิ้งไปกลิ้งมา
แล้วนี่ตอนเดินละเมอ นี่คือเดินแล้วละเมอเหรออันนี้หลับอยู่ใช่ไหม
ผมว่าก็หนักอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของสภาพร่างกายก็ตามถ้าเดินละเมินในลักษณะแบบนี้
คล้ายคนไม่รู้ตัวเนี่ยอันนี้ต้องดูเหมือนกันนะ
ตัวคุณลูกเองบอกว่าไม่สบายใจอย่างแรกเขามีความเชื่อใช่ไหม
อันนี้ต้องเข้าใจเขานะเขาพาแม่เขาเนี่ยไปหาหมอดูก่อน
หมอดูทักบอกว่านี่อาจจะเป็นเพราะถูกวิญญาณที่อยู่ในท่อนไม้ลงโทษเอา
เพราะว่าแม่เอาท่อนไม้ไปเผาทำให้แม่เนี่ยต้องอยู่อย่างทนทุกข์ทรมาน
มีวิญญาณอยู่ในท่อนไม้นั่นคือความเชื่อของหมอแรก
หมอที่สองอีกหนึ่งร่างทรงก็บอกว่าแม่อาจจะไปปัสสาวะรถหัวเจ้าที่เจ้าทาง
เป็นไปได้หรือเปล่าแต่แม่ยืนยันนะวันที่ไปทำบุญเข้าห้องน้ำ
ฉันก็เข้าห้องน้ำปกติ ฉันเป็นผู้หญิงจะอยู่ๆไปรดน้ำไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะ อ๋อ อ่า
มัวซั่วไม่ได้ อะตัวเขาตัวลูกนะก็พาแม่ไปที่วัดก่อน เออใช่
ตามความเชื่อเนาะก็มีหมอดูทักมาแบบนี้
ก็พาแม่นะไปที่วัดแล้วไปเจอกับท่อนไม้ที่ถูกเผาจริงแหละ
จะทำผิดหรือไม่ผิดไม่รู้ล่ะไหนก็เจอแล้วเนาะ
ขอขมามันซะเลย พาแม่ไปขอขมากับท่อนไม้ที่ว่าไปเผานั่นน่ะ อา
สุดท้ายเหมือนแม่มีอาการแปลกพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่แม่
คือเป็นน้ำเสียงที่ไม่คุ้นเคยพูดมาประโยคนึงบอกว่า ว่า
ไม่บอกหรอกปล่อยให้งงแน่ มันยิ่งงงหนักอะดิ
แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นพาแม่ไปขอเข้ามามันทุกจุดแล้วนะ
ไปทุกที่ทุกทางเลยแม่ไม่หายฮะทุกคนเครียดมาก
ทั้งตัวลูกเองตัวหลานเอง ปรึกษากันเอางี้ละกัน ค่ะ

เพชรบุรี ไม่เกินสัปดาห์ดีขึ้น ยังไงน่าจะดีขึ้นกินข้าวได้เดินได้สบาย แต่ถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวจะแย่เดี๋ยวจะแย่เดี๋ยวจะแย่ จะแย่ลงเรื่อยๆว่าอย่างนั้นอะครอบครัวประชุม meeting กันเลย ประชุมกัน ตกลงยอืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ตกลงเอายังไงไปไม่ไป อมให้ป้าสุภาพเดินทางไปรักษาที่บ้านของหมอปลาเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าคุณป้ากันจะหายไหม เอออะก็รอติดตามความคืบหน้าจากหมอปลาอีกครั้งหนึ่ง